ดูเรื่องของอุบัติเหตุหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
สุพรรณบุรีนะครับมีอุบัติเหตุอ่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดเธอเป็นคุณแม่

พาลูกสาวอายุสองขวบไปด้วย

คือเนี่ยฮะ ลูกสาวเนี่ยนะกับแม่เนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลย
แม่ก็สาหัสลูกสาวก็สาหัสแล้วลูกสาวเนี่ยที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยพอรถล้มเนี่ย
ปรากฏว่าไอ้ตรงที่เป็นที่พักเท้าที่เป็นเหล็กอะ
ที่ใช้เหยียบเวลานั่งมันทิ่มเข้าไปที่ขมับด้านขวา
ของเด็กฮะเนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อเนอะจังหวะที่แบบ

คือเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคิดว่าเด็กเนี่ยอาจจะนอนสลบนอนเจ็บอยู่ตรงรถ

เพราะว่าตะแคงแบบนี้ตะแคงขวาเข้าอยู่ด้านในตัวรถ
แต่พอไปดูนะฮะปรากฏว่าที่พักเท้ามันทิ่มหัวเด็กอยู่ฮะ
โอ้โหแล้วตอนนั้นคือเด็กสาหัสมากแล้วอะคือนิ่งเลยอะ
ทิ่มเข้าไปในขมับเลยอะเจ้าหน้าที่บอกไปถึงคิดว่าเออคงจะนอนอยู่นอนนอนเจ็บอยู่อ่า
โอ้โหท่านผู้ชม เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ท้องที่ของสพสามชุกที่สุพรรณบุรี
เจ้าหน้าที่เขาก็รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกัน
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีจักรยานยนต์เสียหลักแหกโค้ง บนถนนสายวัดโพสุวรรณดอนเจดีพื้นที่หมู่เก้า ที่อำเภอสามชุกนะครับ ก็จักรยานยนต์คันนี้ฮะยามาฮ่าสปาร์คสีขาวน้ำเงิน
เด็กหญิงวัยสองขวบก็นอนเจ็บสาหัสอยู่ผู้หญิงอีกคนนึงก็นอนหมดสติเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ก็สาหัสทั้งคู่นะฮะคุณแม่เนี่ยชื่อนางสาวชายาภากลัดทรัพย์อายุ
เป็นชาวบ้านตะบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดี
จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่านางสาวชายาภาผู้เป็นแม่ก็ขี่จักรยานยนต์พาลูกสาว
จะไปทำธุระนะพาลูกสาวไปด้วยลูกสาวอายุสองขวบนั่งซ้อนท้าย
ถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งนะครับท่านผู้ชมครับ
รถจักรยานยนต์เสียหลักแห่โค้งแล้วตกข้างทาง
ช่วงที่ตกไปข้างทางรถล้มเนี่ยแม่กับลูก กระเด็นไปคนละทางเลย
แม่เนี่ยกระเด็นไปจากตัวรถส่วนลูกสาวเนี่ยกระเด็นพลิกคว่ำไปกับรถ
โชคร้ายมากจังหวะที่ล้มลงไป ที่พักเท้าเนี่ยแทงเข้าขมับขวา

หัวทิ่มขานี้เลย แม่มันก็นอนตรงเนี้ยเนี่ย พอเอาออก ตอนตอนตอนนั้น

ก็ยังมีหายใจอยู่ ยังยัง
ชักออกไปเลยเนี่ยมัน มันเลือกแค่เนี้ย

นอกนั้นมันมันอยู่ในหัวเด็กอะ
ญาติญาติคนเจ็บบอกว่านางสาวชายาพา
เขามีอาชีพรับจ้างหาบแตงนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุก็จะไปธุระ
ก็เลยพาลูกสาวขึ้นรถจักรยานยนต์ไปด้วย
คาดว่าคงจะเสียหลักแหกโค้งหรือไม่ก็อาจจะวูบอะไรพวกนี้นะครับ
คนเจ็บก็ปกติญาติบอกว่าขี่จักรยานยนต์เร็วอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็กำลังรอดูอาการจากทางแพทย์อยู่นะครับ
ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับ ครับ นะคะ